ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะผู้เสียหายเขาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็มาโพสต์ในโซเชียลเพราะเขาบอกว่าอยากจะให้สำนักพุทธตรวจสอบหน่อย
คืออยู่ดีมีรถคันหนึ่งถอยมาชนรถเขา
แล้วคนที่ขับถอยมาชนเนี่ยนะเป็นพระ
แล้วพระลักษณะคล้ายกับเมาด้วยมีพระอีกรูปนึงนอนอยู่หลังรถเหมือนเมาอะค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ ขับรถชนผมด้วยเนี่ย ขับรถชนผมครับนี่ครับมีพระด้วย เมาครับ จากวัดอะไรนะครับ ผู้ดันแต้ นี่เมากันทั้งคู่เลยมาสอง
ใช่ไหมเนี่ย โอ้ บอบอครับ

เนี่ยขับรถชนผมเนี่ยป้ายทะเบียนอะไรเนี่ย โอ้ พระ นี่นะคะผู้เสียหายเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
นายสิทธิพัฒน์พรมมาอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของรถกระบะผู้เสียหายค่ะ
นี่นะคะถูกรถเก๋งคันนี้นิสสันสีบรอน
ทะเบียนขอไข่รอเรือ ห้าเจ็ดสามศูนย์ ขอนแก่น ถอยมาชน
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มุกดาหารแล้วพระเป็นคนขับ

ผู้เสียหายบอกว่าเขาว่าจอดรถอยู่ริมถนน

อยู่ดีรถเก่งคันหนึ่งถอยมาชน

ก็เลยตัดสินใจไปเปิดประตูรถ
เห็นคนขับเป็นพระก็ตกใจ
เห็นคนขับลักษณะผู้จาไม่รู้เรื่อง

แล้วมองไปหลังรถอ้าวพระอีกรูปหนึ่งนอนเมา

พอรถพุ่งชนมาปุ๊บผมก็เลย ตบรถเขา
ตบรถแล้วไม่ยอมลงมา

ผมก็เลยวิ่งไปกระชากประตู

แล้วมองเข้าไปด้านหลังเห็นพระนอนอีก
เมาไม่มีสติอีกรูปหนึ่ง

ใช้ความเสียหายผมยังไงเนี่ยลงมาดูหน่อยสิ
คือลงไม่ได้ครับคือเมาแบบ
ลงจากรถไม่ได้เลยแบบ อืมนี่นะคะคือผู้เสียหายบอกว่าผมก็ทำตัวไม่ถูกพระเมาถอยรถมาชน แล้วพระยกมือไหว้ผมอะ แล้ว ผมควรจะต้องยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ไงคะก็เลยอยากจะให้สำค่ะเออปกติเราต้องยกมือไหว้พระใช่ไหมคะ